เพราะเราคือลูกของพ่อ

ท่านเป็นกษัตริย์ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ
ก็เสียใจ เสียใจมาก
ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ

เราก็พยายามทำดีที่สุด
ก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่พระองค์ท่านทำไว้ให้กับประชาชนของท่านทุกคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก

ที่ลูกประชาชนชาวไทย

เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
เสี้ยววินาทีแห่งความทรงจำของนักเตะทีมชาติไทย
ด้วยพลังขับเคลื่อนจากกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
นำมาซึ่งชัยชนะของคนไทยทั้งประเทศ
ตอนกำลังใจจากพ่อ
จริงพี่โก้ครอบครัวเป็นครอบครัวข้าราชการ

เราก็เหมือนโดนปลูกฝังว่า
จะต้องทำงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน

พอมีโอกาสได้มาเป็นโค้ชทีมชาติ

ทำยังไงทีมชาติไทยจะกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้ง
ก็พยายามรวบรวมสภากำลังทั้งหลายแหล่
รวมทีมงาน โดยที่

ต้องมุ่งมานะก็ฟอร์มทีมทำงาน
เพราะเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์หลายๆหลายภาพ ที่พระองค์ท่านปาดเหงื่อ
มันสะท้อนตอนที่เราเป็นผู้เล่น
เวลาเหงื่อเหงื่อออกแดดร้อนเหนื่อย
แล้วนึกถึงพระองค์ท่านแล้วรู้สึกว่า
ทำไมพระองค์ท่านเป็นถึงกษัตริย์
ทำไมต้องมาทรงงาน
เราล่ะ เราล่ะที่วิ่งอยู่ในสนามแค่เนี้ย

อะไรประมาณ

ที่ถูกแบบมากข้าง
เราก็อันเชิญพระบรมชายลักษณ์ไปด้วย
แล้วก็ ทงตราประจำพระองค์กปร.

ไปติดไว้ในแคมป์ที่พัก

วันนี้ ในหลวง อยู่กับพวกเราใกล้นะ
ทุกครั้งที่ออกเดินทางไปสนามแข่งขัน
พี่โก้ก็จะนำลูกทีม

ก็จะนำลูกทีม ร้องเพลง สดุดีมหาราชา
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ หัวใน ดุจร่มโพธิ์ร่มไทร
ปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี
คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า
องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ลูกของพ่อต้องเดินทางออกนอกบ้าน
รอบชิงชนะเลิศณกรุงกุลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
กำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขัน
ในวันนั้นประเทศเจ้าบ้านอย่างมาเลเซีย
ขนกองเชียร์เรือนแสนมาอย่างเนืองแน่น
ด้วยกำลังใจที่มีมากจนล้นขอบสนาม
ทำให้มาเลเซียยิงประตูนำไปอย่างขาดลอย
ความหวังของนักเตะทีมชาติไทยหลงเหลือเพียงริบหลี
ทุกคนจิตตกแล้วก็ไม่เป็นอันจะเล่นแล้ว
ก็คือหมายความว่าเหมือนกับ ไม่เข้าทางเราเลย

เล่น เหมือนกับ ถอดใจ
เหมือนกับทุกคนจะแพ้แล้ว

แต่ขณะนั้นก็ผู้จัดการทีม
ก็เดินเข้ามาบอกว่า

นะครับแค่แค่คำว่า

ทุกคนที่ที่นั่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็
ไม่มีใครที่แบบพูดอะไรนะ

แค่พระองค์ท่าน ทอดพระเนตร
ซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนว่า

พอน้องรับรู้รับทราบ

เขาเรียกว่า
เงยมีเงยหน้าขึ้นหมด

พอชะปุ๋ยยิงเข้าปุ๊บเนี่ยทุกคนดีใจ
เหมือนกับปรับสถานการณ์นะครับ

เจชื่อเจนะครับก็
เลี้ยงเข้ามาตรงกลางแล้วก็ยิงนะครับ

นั่นคือความประทับใจที่สุดที่เราคิดว่า

ทรงรักและห่วงใยนักกีฬา

ทัพนักเตะได้ทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นครั้งนี้
ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของนักเตะทีมชาติไทยทุกคน
เพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่มีโอกาสได้รับขวัญ
และกำลังใจจากพระองค์ท่าน
แต่วันนี้เนี่ยคงไม่มีอีกแล้วที่พระองค์ท่านจะได้ทอดพระเนตร

พวกเราจะต้องทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนักกีฬาของพระราชา

ถ้ามีโอกาสที่จะถวายสัญญากับในหลวงราชการที่เก้า
ก็จะบอกว่าจะทำทุกวิถีทางให้วงการฟุตบอลเติบโต
แล้วทำให้แฟนบอลมีความสุขในการชมในการเชียร์ ตลอดไป
ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่
สิ่งที่ท่านสอนสั่งไว้ ขอให้พวกเราทำตาม
เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหน